นะจ๊ะไปต่อดีกว่าออกจากครัว

ของสัตว์เลี้ยงที่แท้ทรูเลยคุณผู้ชม

เจ้าน้องหมาสุดรักสุดหวงของเรา

มันก็จะมีความห่วงเจ้าของเป็นปกติอยู่แล้ว

มียอดรักยอดดวงใจตัวใหม่เข้ามาในบ้าน
แล้วเจ้าน้องหมาตัวเก่ามันจะมีอาการแบบไหนไปดูค่ะ
เดี๋ยวเล่นกันไป ไปไป
แป้ง
เฮ้ยหมาที่ไหนเนี่ยไป
ไอ้ลูกไอ้ลูก วาย
กลายเป็นหมาหัวเน่าเลย
จริงน้องใบตองเนี่ยเป็นที่มาของคำว่าหมาหัวเน่าจริง

โอ้เอ้ยพ่อพ่อจำหนูไม่ได้หรอก
ก็พยายามกระโดดสะกิดสะกิดขากระโดดแตะ
เหมือนต้องการจะบอกว่าเอาสายจูงมานี่มันสายจูงของผม
เอามาทำไมเอาไปใส่ที่น้องแบบนั้นล่ะ
แล้วเนี่ยจังหวะที่พ่อเอามือมันจะมีจังหวะที่พ่อเนี่ยค่ะเอามือลูบหัวน้องนะ

เจ้าหมาตัวนี้เจ้าพี่เนี่ยหันไปมองด้วยสายตาแบบตาละห้อยอะ
ตาละห้อยตาย้อยเลยแต่ว่าพ่อก็ยังไม่สนใจ
ยังพาน้องตัวใหม่เดินเดินเที่ยวนอกบ้าน
คือมันเป็นภาพบาดตาบาดใจ
น้องทนไม่ได้น้องเสียใจ
จริงแล้วคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าคลิปนี้นะคะ
ทางครอบครัวเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อจะแกล้งแกล้งเล่นอยากจะลองใจว่า
เจ้าน้องหมาตัวนี้รักเจ้าของห่วงเจ้าของมากขนาดไหน

คือดูจากคลิปก็รู้แล้วว่าน้องตัวนี้เนี่ยน้องหมาจริงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ถึงขนาดที่ว่าเนี่ยค่ะเอ๊ะน้องตัวใหม่เนี่ยไม่ใช่หมาแท้
นะเขาก็ยังคิดว่าไม่ได้เขาจะโดนแย่งความรักจากพ่อไปแบบนี้ไม่ได้
จูงก็เป็นสายของเขาพ่อจะเอาไปให้คนอื่นไม่ได้

เออแต่บางทีเราเห็นแล้วก็สงสารหมานะเวลาแกล้งมันนะ
แต่ว่า สนุกจริง แต่ว่ามัน คุณเนี่ย คุณเป็นคนแบบนี้